วิถีนะฮะ นำแท่งปูนบารีเออร์ จำนวนหนึ่งนะครับ
เพื่อที่จะปิดกั้นถนนบริเวณหน้าโรงพยาบาล
ตอนนี้ มีการยกเลิกแผนที่จะเคลื่อนย้ายแท่งบารีเออร์
แล้วนะครับเนื่องจากว่า บอกว่าเท่าที่ได้ยินนะครับ
บอกว่าอยากที่จะต้องการให้เก็บแรงไว้นะครับ นี่นะฮะ
แล้วยึดแนว ของตัวเองหลักๆเอาไว้นะ นี่นะฮะ
ทาง กาดของผู้ชุมนุมนะครับพยายามบอกให้ประชาชนที่มาร่วมชุมนุมนะครับ
เดินเข้าไปบริเวณด้านหลังซึ่งอยู่ด้านในนะครับ
เพื่อที่จะ เป็นแนวหลักนะครับต้องการวางแนวหลังให้สำคัญก่อนนะฮะ
ตอนนี้นะฮะนี่คือบรรยากาศบริเวณด้านหน้าของโรงพยาบาลราชวิถีนะครับ
นี่นะครับ นี่นะครับหันหันไปทางนู้นอ่า
ตอนนี้นะครับทาง กลุ่มแนวหน้า นะครับได้เดินคล้องแขนกันนะครับ
เพื่อที่จะเป็นเกาะกำบังนะฮะ ตั้งเป็นแนว กั้นไว้นะครับ

มีการพูดบอกกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับว่าให้กลับเข้าไปที่แนวเดิมของตัวเองที่ได้วางแนวแผงเหล็กกั้นไว้นะครับ
นี่นะฮะ มีการเดินเกี่ยวแขนกันนะครับ
ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นกาดของทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับที่ ดูแลความปลอดภัย บริเวณแนวหน้านะครับ
มีการเดินเกี่ยวแขนกันเพื่อให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุม ถอยร่นไปข้างหลังก่อนนะครับ
นี่นะ

ก่อนหน้านี้สักประมาณสิบนาทีนะครับผมได้เดินไปบริเวณด้านหน้าของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ
คือมันจะมี กระแสข่าวออกมานะครับว่าจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยยืนตั้ง แผง แล้วก็กำลังจะบีบล้นเข้ามานะครับ
แต่จากที่เดินเข้าไปดูนะครับยังไม่เห็นเจ้าหน้าที่สักคนหนึ่งนะครับ
ส่วนกระแสข่าวว่ามีรถน้ำเตรียมที่จะ นำ เข้ามาเส้นทางบริเวณ ตรงนี้นะครับ
ก็ จากที่ สังเกตด้วยตาตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ ตอนนี้ กำลัง ไปตรวจสอบดูนะครับ
เดี๋ยวจะลองวิ่งไปตรวจสอบดูนะครับว่า แนวหน้านะจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะฮะ
นี่นะครับ ตลอดเส้นทางนะครับ ก็จะมี มวลชนที่เดินทางมาใหม่นะครับ
ทยอย เดินทางกัน

ตอนนี้เหตุการณ์ยังปกตินะครับ ยังไม่มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะครับ

โดย แผงกั้นของตำรวจนะครับที่ อยู่บริเวณหน้าโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเนี่ยอยู่ห่างจาก
กลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณแนวหน้าเนี่ยสักประมาณห้าร้อยเมตรได้นะครับ
ซึ่งจากที่ผมเดินเข้าไปถามเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับบอกว่า
ยังไม่มีการที่จะนำ เจ้าหน้าที่มาทำการสลายมวลชนนะฮะ
เพียงแต่กั้นไว้เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับรถพยาบาลและ อ่า
นี่เป็นจุดที่สืบเนื่องมาจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะฮะ
ก็เคลื่อนขบวนกันมาเรื่อยตรงนี้นะครับ

จุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าเริ่มมีความเคลื่อนไหว
เพราะว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมเริ่มมีแนวคิด
ที่จะบริหารจัดการพื้นที่การชุมนุม
กาดก็ต้องทำงานเหนื่อยหน่อยเพราะว่าไม่มีแกนนำไง นะฮะ ครับ

ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ต้องจับตามองเหมือนกัน